ชาวเน็ตรวมไปถึงชาวเราอยากรู้

พี่แจ๊คแม่แพทย์นับประพาเลิกกับแฟนแล้วเหรอ?

คือภาพปกติเลยแต่แคปชั่นคุณผู้ชม

ความทรงจำแฮดแท็กรอยยิ้ม

อาจจะแบบเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำ

แต่หลายคนก็ตีความความทรงจำ

ก็ฟ้อนต์มันสีดำก็ต้องสีดำบางคนคิดมากคุณผู้ชม

ก็เป็นน้องของบูโกะนะคะก็เข้าไปทัก

แล้วแพทย์ก็บอกว่าเหลือไว้แค่ความทรงจำ

ทรงจำที่มีหลายความทรงจำได้อี
สรุปคือหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใย

ข่าวนี้มาจากชาวเราและชาวเน็ตนะคะ
ก็ถามคุณแพทย์ว่าตกลงเลิกหรือเปล่า

โดยพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะทักไปถามค่ะ

แพทย์ก็ตอบแบบหัวเราะมาเลยนะคะว่า

ก็สรุปแล้วคือยังรักกันดีเหมือนเดิม

คือเท่าที่ฟังมานางก็บอกว่าจริงก็เป็นภาพประทับใจแหละ
ความทรงจำไงใส่เสื้อแบบเหมือนกันเลยทั้งครอบครัว
แสดงว่ารูปนี้น่าจะเก็บไว้บนหน้าจอมือถือหรือเปล่า

ใช่นะคะแต่ว่าชาวเรานะคุณผู้ชม
แค่ฟอนต์เขาสีดำก็คิดว่าเขาจะเลิกกันแล้วค่ะ